สนับสนุนโดย ยาสีฟันซอลส์
การเรียนดูเรื่องราวและการเดินทางค้นหาร้านก๋วยเตี๋ยว
ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสร่วมเป็นส่วนหนึ่งในร้านก๋วยเตี๋ยวพระราชทาน

โดยในช่วงนี้เราจะได้พบกับหน้าตาของบะหมี่เกี้ยวหมูย่างซีอิ๊ว

ที่ได้ร่วมออกร้านให้บริการประชาชน
พร้อมพูดคุยกับคุณสิริรัตน์โชติเกียรติหรือพี่ปุ๋ม
เจ้าของร้านบุญเลิศถึงความประทับใจในวันนั้นกันต่อค่ะ

ปรุงเลยค่ะใส่แค่ซีอิ๊วขาวเมื่อกี้

กับหมูย่างซีอิ๊วที่ปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้ว

น่าเชื่อนะครับว่าเราไม่ได้มีส่วนผสมอะไรอย่างอื่นเลย

มันมันหอมกลมกลม

พอผสมผสานกันแล้วมันลงตัวมากเลย
เข้าไปเห็นเห็นร้านนะครับ
จริงแล้วดูจากภายนอกก็รู้ว่าขายดีอยู่แล้วล่ะ
เพราะว่าด้วยปริมาณของวัตถุดิบที่มันเต็มตู้ไปหมดเลย
แล้วเปิดเฉพาะตอนเย็นเรามั่นใจเลยว่าร้านนี้

ของมีอยู่ไม่กี่อย่าง
แต่ละอย่างเนี่ย มันอัดแน่นไปด้วยคุณภาพ
ได้ชิมบะหมี่ทำเองของเขา
ได้กินกับหมูย่างซีอิ๊วของเขา
โดยที่มันไม่ได้มีเครื่องปรุงอะไรเลย
ไม่น่าเชื่อว่าการผสมผสานด้วย

วกกับน้ำซุปร้อนที่เขาบรรจงในการต้มมันขึ้นมาเนี่ย
มันทำให้ทุกอย่างมันลงตัว เป็นรสของธรรมชาติจริงๆ
อย่างนี้มันต้องใช้ประสบการณ์และฝีมืออย่างมาก
ในการทำสิ่งจากธรรมชาติให้อร่อยโดย

ที่เราได้มีโอกาสไปถวายงานรับใช้พระองค์ท่านที่โรงพยาบาลศิริราช
เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยพอไปถึงแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
เรียกว่า ฝูงชนนี่เยอะมาก
เดินแทบจะเข้าไปเนี่ยคือลำบากมากอะค่ะ
กว่าจะขนของเสร็จนี่เล่นเอาเหนื่อย
แต่ว่าไปถึงเราก็รีบกุลีกุจอ
เพื่อที่จะทำให้ประชาชนของพระองค์ได้รับทานครับผม.

ใช่ค่ะจำนวนที่เอาไปมันก็เยอะไงคะ

น่าจะประมาณ สองพัน ค่ะ สองพัน

ทำไปประมาณ สองพัน ได้ค่ะ
ทั้งที่คือเราก็เพิ่งรู้ข่าววันนั้นด้วย

คือพอรู้ข่าวปุ๊บอะไรที่มีในนั้นทั้งหมด

พอเขาบอกว่าเป็นของพระราชทานจากในหลวงปั๊บเนี่ย
คือทุกคนแบบตั้งหน้าตั้งตารอ
เข้าคิวเนี่ยแบบยาวไปถึง ก็รอค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม กินเพื่อเป็นมงคลกับ ชีวิต ไม่ใช่
กินเพื่อเพราะความหิวอย่างเดียว แต่ ใช่ค่ะ คือเป็นครั้งแรกของอาหารพระราชทาน ใช่ค่ะ อ๋อเป็นครั้งแรกด้วยที่เราไปถือเป็นครั้งแรกด้วย ทุกคนมาทานเมนูเราเพราะถือว่าเป็นอาหารมงคล ที่ได้รับพระราชทานจาก ใช่
รัชกาลที่เก้า สี่ชั่วโมงที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเนี่ย ขณะที่ทำอยู่ทั้งหมดมันมีความคิดมีความรู้สึกอะไรบ้าง ใช่ค่ะ
ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะคิดแต่ว่าจะต้องทำให้แบบให้ดีที่สุด
แล้วก็ได้ปริมาณให้เยอะที่สุดเพื่อที่จะได้ทานกันทั่วถึง
สี่ชั่วโมงผ่านไป มันเหนื่อยไหมมันมันล้าไหมหรือมันมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นมา
เหนื่อยค่ะรู้สึกเหนื่อยแต่ว่าพอเห็นเห็นภาพของพระองค์ ก็ก็ทำให้แบบ รู้สึกคลาย
ความเหนื่อยอันนั้นลงไปคือปลาบปลื้มอะค่ะดีใจที่ได้รับใช้รับใช้พระองค์
คือความเหนื่อยของเรามันเทียบไม่ได้กับกับสิ่งที่พระองค์ท่านทำมาทั้งตลอดชีวิต
ท่านเหนื่อยกว่าเราอีก ท่านเหนื่อยกว่าเรามากมายนะครับแล้ว
ประชาชนของพระองค์ที่ได้มาทานในวันนี้
ทุกครั้งที่มองได้อะไรกับเราบ้าง
ก่อนที่เราจะมองเนี่ยเราเราจะรู้สึกว่าเหมือนเราท้อใจเหนื่อยล้า
แต่ว่าพอเห็นภาพพระองค์แล้วก็คือแบบ
ความท้อใจมันก็จะหมดลงไปค่ะ

เพื่อทุกคนเพื่อประเทศชาติเพื่ออะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็ยอมเหนื่อยกับงานมากขึ้น

ครับผมคำสอนของท่านมีมากมาย
เยอะแยะไปหมดเลยนะครับมีคำสอนข้อไหน
ที่บุ๋มเนี่ยยึดถือนำมาปฏิบัติ

ความซื่อสัตย์นี่แหละค่ะ ครับ ค่ะ เราก็ต้องซื่อสัตย์

ก็คือทำให้ดีที่สุดอะค่ะ แล้วก็ซื่อสัตย์
ต่อทุกนาทีต่อทุกการดำเนินชีวิต
ร้านพี่ปุ๋มนี่ถือว่ามีโอกาส

ติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน

ถึงความประทับใจของเขาเนี่ยมัน

ตัวเล็กคนหนึ่งที่อยู่ใน

เราก็ทำหน้าที่
ประชาชนที่ดีของเราในทุกๆวัน
จะมีใครสักกี่คนที่จะมีโอกาส

แต่มันเป็น
หน้าที่ที่พระองค์ท่านมอบหมายมาให้

มันคือความภูมิใจที่สุดในชีวิต
มันคือความซื่อสัตย์ของอาชีพ

สิ่งที่ได้จากการพูดคุย

เขาที่มีโอกาสทำสิ่งที่น้อย

แต่ในความอิจฉานั้นมันก็เต็มอิ่มไปด้วยความสุข
เวลาที่เขาได้เล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เขาได้ทำ

ในการที่เราได้เป็นคนไทย

ที่เป็นห่วงเป็นใยประชาชนอย่างจริง

ในการที่จะทำอาชีพของตัวเองให้ดีที่สุด

และเราสามารถที่จะนำการปฏิบัติตนของเขาทั้งสาม

ก็คือเราควรจะซื่อสัตย์ใน
อาชีพของเราทุกๆคนในสิ่งที่เราทำ

ความสามารถของคุณในทุกๆวัน

ผมว่าคนไทยทุกคนโชคดีมากนะ
เราไม่รู้หรอกว่าในทุกอย่างให้เรา

ทุกผืนดินทุกย่าให้เราเดินไป

ในทุกตารางเมตรของประเทศไทยนะ

ได้เกิดเป็นประชาชนของพระองค์

ถ้าเราได้เป็นคนที่สร้างประโยชน์

อย่าเพียงแค่อยู่อาศัย
ควรจะทำประโยชน์ให้กับ

จนโตจำได้ทุกอย่าง
ใต้ร่มพระบริบาลสุข
สรานด้วยความร่มเย็น
แผ่นดินนี้คือบ้าน
มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร

ไม่ลืม